ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆแล้วก็อยากให้ติดตามจนจบนะคะคุณผู้ชมผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยเป็นแม่บ้านของตำรวจสามีเป็นตำรวจนะคะคือตอนแรกเนี่ยปีห้าแปดเธออยู่ที่ตากใบนราธิวาสตอนนั้นเธอมีอาการปวดฟันเป็นฟันคุดก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตากใบ ครับ
หลังจากนั้นค่ะพอผ่าฟันคุดเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ได้มาคือหัวกรอฟันเนี่ยมันไปติดอยู่ในเหงือกเนี่ยแบบนั้นตั้งแต่ปีห้าแปดนับดูนะคะจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วเพิ่งเอาออกไปเมื่อปีหกสองแต่สิ่งที่เป็นผลข้างเคียงตามมาตอนนี้เธอบอกว่าเธออยู่ไม่ผาสุกเลยนะคะ อาการที่เป็นผลข้างเคียงคือปากชาลิ้นไม่สามารถรับรสอาหารได้บางครั้งเนี่ยปากชาจากปากจนกระทั่งถึงกกหูด้านขวาคุณดูชีวิตคนเรา
อยู่ด้วยอาการแบบนี้ มันรบกวนจิตใจนะ ใช่ตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงคนนี้ที่ประสบเหตุและเป็นผู้เสียหายเธอชื่อว่าคุณกฤติกาฤทธิขันธ์อายุสามสิบสี่ปีเธอเล่าละเอียดยิบเลยค่ะเธอบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยเธอปวดฟันไปผ่าฟันคุดที่โเขาบอกว่าลืมไว้ห้าปีใช่ไหม โอ้โห รงพยาบาลตากใบนราธิวาสแล้วตอนนั้นเนี่ย
หมอลืมเอาหัวกรอฟันออกทันตแพทย์นะคะ แล้วเธอก็กลับไปใหม่บอกหมอหมอตอบกลับมาณตอนนั้นบอกว่ามันเป็นแค่พลาสติกอันเล็กๆปลอดภัยฆ่าเชื้อแล้วถ้าแผลประสานกันมันจะลอยขึ้นมาเองยอหออย่าห่วง
นี่คือคำตอบจากคุณหมอที่ผ่าฟันคุดให้เธออันนี้อันนี้ภาพล่าสุดนะคะเอาออกมาแล้วแต่ยังมีผลข้างเคียงค่ะ
เล่าต่อคุณกริติกาบอกว่าหลังจากนั้นเอาล่ะเธอก็ย้ายตามสามีที่เป็นตำรวจมามาอยู่ที่อำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
อาการมันก็ไม่ดีขึ้นฮะก็เลยตัดสินใจค่ะไปหาหมอที่โรงพยาบาลดอนตาน
คุณหมอบอกว่าคือเครื่องมือเครื่องไม้มันก็ไม่ทันสมัยนะคะแล้วมันไม่ครบ
ลอยขึ้นมาเองถ้าเกิดแผลสมานแล้วมันก็ยังไม่ลอยหลุดออกมานะคะ
เธอตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ให้คุณหมอทันตแพทย์ผ่าตัดเอาหัวกรอฟันออกมาเมื่อมิถุนาสองพันห้า
ตอนนี้อาการของเธอก็ดีขึ้นตามลำดับแต่ไม่หายขาด
โดยเฉพาะระบบประสาท ใช้การไม่ได้ ระบบการรับรถก็มีผลกระทบ
กินอาหารคุณคนกินอาหารก็อยากรู้รสชาติอาหารถูกไหม
กินอาหารไม่รู้รสชาติอาหารเพราะลิ้นชาหูเริ่มตึง
ตอนนี้ต้องเข้ารับการรักษาจากแพทย์เฉพาะทางมาตลอด
นี่เป็นผลต่อเนื่องนะคะแล้วหมดค่ารักษาเนี่ยหลักแสนแล้วค่ะ
ครับ ตอนนี้อาการมันก็แค่ดีขึ้นนิดหน่อยแค่ตรงที่ว่าเราพูดชัดขึ้นกว่าเดิม
แค่นั้นค่ะ แต่ว่ายังเป็นอะไรตรงไหนยังไง อ่ายังลิ้นก็ยังรับรสไม่ได้
ยังกินอาหารไม่รู้เรื่องยังยังชาอาการชามันก็คือแค่ดีขึ้นในในส่วน
จากที่มันทั้งหน้าตรงเนี้ยมันก็ดีขึ้นมันเหลือแค่ระยะระยะคือแคบลง
ตอนนี้ชาตรงไหน ตรงนี้ กับลิ้นเนี่ยกัดก็ไม่รู้สึก อืม
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ชาทั้งแถบเลย อืม โอ้โหเรื่องใหญ่นะคะเนี่ย
เรื่องใหญ่ค่ะ กินอาหารแล้วรับรสชาติอาหารไม่ได้อะคุณ
ทีนี้เนี่ยคุณกริติกาผู้เสียหายเนี่ยเธอเป็นภรรยาของตำรวจถูกไหมคะ
ก็ต้องย้ายตามสามีสามีไปไหนก็ต้องไปที่นั่นตอนนี้ล่าสุดเธออยู่ที่ตำบลโพศรีสว่าง
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุย
แล้วก็เธอก็นำหลักฐานเอกสารต่างๆมาให้ดูแบบนี้นะคะที่ผ่านมาเราก็ถามว่าเอ๊ะ
ตั้งแต่ปีห้าแปดไปร้องเรียนไปบอกกล่าวใครบ้างหรือเปล่า
เธอบอกว่าแหมทำไมจะไม่ทำสบคไปมาแล้วสคบไปมาแล้ว
แล้วสจสาธารณสุขจังหวัดก็ไปมาแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่มีความคืบหน้าเธอยืนยันเลยนะคะเธอบอกว่าอยากจะทวงถามสิทธิ์การชดเชยค่าเยียวยาต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐ
เพื่ออย่างน้อยเธอจะได้เงินค่าชดเชยต่างได้กลับมาบ้าง
และหลักใหญ่ใจความเลยต้องการที่จะเอาเคสเนี้ยประเด็นเนี้ยเป็นบรรทัดฐานให้ประชาชนที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐกระทำแบบเนี้ย
เฮ้ย มันไม่ได้ถูกไหมคะล่าสุดค่ะเธอไปปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินการเอาผิดกับกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งแต่ประหลัดยันคุณหมอที่ผ่าฟันคุดให้เธอนะคะ โดยเฉพาะประหลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล
บุคคลในสังกัดเธอบอกว่าจะเข้ายื่นฟ้องร้องต่อสารจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมส่วนเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมหัวกรอฟันเที่ยวออกมาแล้วเนี่ย
เอาออกมาแล้วแต่ผลข้างเคียงยังมี
เราไปคุยกับอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ทันตแพทยสภานะคะ

ไม่ได้ลืมเอาหัวกรอฟันออกแต่หัวกรอฟันเกิดหักค้าง
หัวกรอฟันเกิดหักค้างและในวันนั้น
ทันตแพทย์ผู้ที่ผ่าตัดฟันคุดให้กับคุณกิติกาก็ได้แจ้งให้ผู้ป่วยทราบแล้วว่า
หัวกรอฟันหักค้างอยู่ไม่สามารถนำออกมาได้
เหตุการณ์ทั้งหมด คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์
ทันตแพทยศภาบอกว่า มันเป็นเหตุสุดวิสัย

ไม่ได้สิ โอ้โห มันหักคาวันนั้นก็นัดวันเอาออกสิคะ
แล้วทำไมคุณหมอที่โรงพยาบาลขอนแก่นเอาออกได้
นั่นน่ะสิครับ นะฮะ ใช่ไหมคะ